มาดูเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสค่ะเกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสองครึ่งที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจภูทรเมืองสมุทรสาครได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุการณ์ทะเลาวิวาสกันเกิดขึ้น
เป็นลักษณะของสองกลุ่มนะคะกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่น
อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มของผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็มีคลิปภาพนี่
มีภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเอาขวดไปตีหัวทางฝั่งของผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็เอาเก้าอี้ฟาดเอาโต๊ะฟาดทางฝั่งของผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านเขามีปืน
คนที่มากับผู้ใหญ่บ้านชักปืนจากเอวของผู้ใหญ่บ้านยิงสวนกลับ
กลุ่มวัยรุ่นก็เลยได้รับบาดเจ็บ นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะคะ หนีกระเจิงเลยฮะ
จับภาพเอาไว้ได้ชัดเจนเลยนี่เกิดขึ้นภายในตลาดนัดยามเย็น
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร วัยรุ่นที่ใส่เสื้อขาวเดินเข้าไปก่อนนะคะคนนี้
วัยรุ่นเดินเข้าไปที่กลุ่มของนายชโลธรแพรกอุดมอายุสามสิบห้าปีผู้ใหญ่บ้านนะคะ
เขานั่งดื่มนั่งกินกันอยู่กับเพื่อนห้าคนแล้ววัยรุ่นคนนี้เอาขวดเห็นแล้ว
ขวดซ่อนอยู่ที่ด้านหลังไปตีหัวนายชะโลธรจนสลบลงไป
เพื่อนของกลุ่มวัยรุ่นก็เลยตามไปร่วมกันค่ะเอาโต๊ะฟาดเก้าอี้ฟาดฟาดไปที่กลุ่มของผู้ใหญ่บ้านนะ
นายรณชัยตุมนิลการหรือโยคนนี้มากับกลุ่มของผู้ใหญ่บ้าน
ก็เลยคว้าปืนจากเอวของผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ยิงใส่กลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มวัยรุ่นหนีกันกระเจิดกระเจิงนะคะเหตุการณ์นี้บาดเจ็บกันไปสี่รายคือรวมสองฝ่ายอะนะสี่ราย
ผู้ใหญ่บ้านถูกตีหัวเย็บไปสองเข็มแล้วก็ผู้หญิงที่นั่งอยู่ในกลุ่มของผู้ใหญ่บ้าน
อายุสามสิบเนี่ยถูกแก้วบาดที่แขนซ้ายเป็นแผลแบบลึกเลยนะเย็บสิบสองเข็มอะ
ฝ่ายของกลุ่มวัยรุ่นถูกยิงสวนเข้าไปได้รับบาดเจ็บนะคะเจ็บที่แขนซ้ายหนึ่งรายที่ขาซ้ายอีกหนึ่งราย
ซึ่งทั้งสองรายวัยรุ่นนี้อายุแค่สิบแปด กู้ภัยก็นำตัวคนเจ็บทั้งหมดส่งไปรักษาที่โรงพยาบาล
ทีนี้เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะทางนายชะโลธรเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะ
ผู้ใหญ่บ้านนะผู้ใหญ่บ้านชโลธรบอกว่าวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่โต๊ะใกล้ๆกัน
พอเดินเข้าไปในห้องน้ำเดินกลับมาเพื่อนบอกว่าวัยรุ่นกลุ่มเนี้ยเดินมาถามผู้หญิงที่นั่งอยู่ที่โต๊ะของผู้ใหญ่บ้านว่า
ถ้าไปด้วยกันจะคิดเท่าไหร่ นี่ถามแบบนี้ ทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านก็เลยไปบอกวัยรุ่นให้กลับไป อ่า ครับ
บอกว่ากลับไปเถอะจะได้ไม่มีเรื่อง สักสิบนาทีผ่านไปวัยรุ่นกลุ่มนี้ไปเรียกเพื่อนค่ะ
พอเพื่อนเยอะมากันเยอะก็นี่เลยเกิดเหตุการณ์นี้ไปรุมทำร้ายเขาก่อน
กลับมาปุ๊บเนี่ยเพื่อนหญิงที่นั่งอยู่ที่โต๊ะผมเนี่ย
คุณกลับไปเถอะจะได้ไม่มีเรื่อง
ผมให้เวลาคุณสี่นาทีคุณไปไหนก็ไปเถอะจะได้ไม่มีเรื่อง
พอหันปุ๊บผมก็รู้สึกตัวอีกทีคือโดนตีแล้ว

แล้วก็สลบไป สลบไปเลย
แล้วพอสลบไปปุ๊บเนี่ยก็คือจำอะไรไม่ได้เลย
รู้ทีคือมีคนมาปลุกแล้วก็พามาโรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็จับกลุ่มนายรณชัยพร้อมปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอก
ในที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันหกปลอก
เบื้องต้นตั้งข้อหากับนายรณชัยก็คือพยายามฆ่า
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนยิงปืนในที่สาธารณะ
โดยมีมูลเหตุจากการทะเลาะวิวาทโดยใช้ปืนยิงเพื่อป้องกันตัว

พันธุ์ตำรวจเอกจิรวุฒิตันทศรีผู้กำกับสพเมืองสมุทรสาครก็บอกว่า
ในส่วนความผิดของฝั่งกลุ่มวัยรุ่นนะคะที่เอาขวดไปตีหัวเขาก่อน
แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นที่ไปร่วมทำร้ายร่างกายเนี่ยนะ
ก็ต้องเรียกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เรียกผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ก็นำไปสู่การตั้งข้อกล่าวหาในเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะคะ
ส่วนคนที่ใส่เสื้อขาวถือขวดเบียร์ซ่อนไปที่หลัง

ชื่อว่านายบงกฎลาเฟ้ยอายุสามสิบปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมาก็เรียกตัวมาแล้ว

นายวุฒิพงศ์สุพักควณิชนายอำเภอเมืองสมุทรสาคร
บอกว่าเตรียมตั้งกรรมการสอบด้วยนะคะ
ถ้าพบว่านายชโลธรผู้ใหญ่บ้านทำผิด
ก็จะถูกลงโทษทางวินัยด้วยนะคะ
ร้านเหล้าก็จะถูกตรวจสอบด้วยนะคะ

เพราะว่าตามรายงานข่าวบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ตีสองครึ่งร้านมันควรจะปิดไปแล้วอะ

นั่นสิฮะนะครับแต่ก็คลิปเหตุการณ์ก็ชัดเจนนะว่าใครเป็นคนลงมือก่อนนะครับ